เพราะว่าข่าวแรกนี่ก็ยิ้มไม่ออก
ผัวเมียเนี่ยเหมือนลิ้นกับฟันใช่ไหม อันนี้เหมือนลิ้นกับฟัน ลิ้นกับฟันคือใช่เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ ใช่ค่ะ โอ้โหโอ้ อย่างนี้เลยนะ
คือผัวกับเมียเนี่ยนะเขาเลี้ยงวัวกันอยู่แปดตัว เมียบอกว่าพี่ขายเถอะ เอาเงินมาใช้ในบั้นปลายชีวิตกัน ครับ
ผัวไม่ขายครับผัวไม่ขายแล้วผัวเนี่ยทำทีแบบจะคว้ามีดนะฮะ
จะคว้ามีดจะฟันเมียแบบทะเลาะกันแล้วล่ะนะครับเมียไวกว่า
อะไรเกิดขึ้นใช่ไหม ฟันฉับเขาให้หัวตายเลยครับคุณผู้ชมฮะ กลับใช่ไหมล่ะ โอ้โห
เนี่ยนั่งตายอยู่บนนี้ เหตุเกิดที่บ้านเลขที่หนึ่งสองแปดหมู่ห้า
บ้านเวียงแก้วตำบลศรีดอนมูลอำเภอเชียงแสนครับตำรวจสพเมืองเชียงแสนนะครับ
เข้าตรวจสอบศพผู้เสียชีวิตคือนายสมนึกชุ่มมงคลอายุหกสิบเก้าปีเป็นเจ้าของบ้าน
ในสภาพศพถูกฟันที่ศีรษะเป็นแผลเวอะหวะครับนั่งเสียชีวิตแล้วนี่หงายเงือบไปเนี่ย
นะฮะนั่งเสียชีวิตบนเก้าอี้นะครับแล้วก็มีมีดพระตกอยู่ข้างเก้าอี้หนึ่งเล่มฮะ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็เป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตนั่นแหละชื่อนางบุภาชุ่มมงคลอายุหกสิบสามปี
เธอก็ยืนรอมอบตัวอยู่นะกับตำรวจนี่แหละจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
สามีภรรยาเนี่ยหารือกันเกี่ยวกับวัวพันธุ์ คือวัวพันธุ์เนี่ยก็ถ้าขายก็ราคาดี
คุณผู้ชมเลี้ยงไว้แปดตัวนะฮะ ตีไปสักนะถ้าตัวพันดี
ตัวใหญ่นะเอาตีถูกนะเอาสักสองหมื่นก็พอ
นางบุภาภรรยาเนี่ยอยากให้สามีเนี่ยขายบอกว่าพี่ขายเถอะ
เอาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตบ้านปลายกันเราจะได้อยู่อย่างสบาย
ฉันเนี่ยเอาวัวไปเลี้ยงคนเดียวเธอจะมาให้ขายแล้วเอาไปกินอยู่กัน

ค่ะอย่างนี้อย่างนี้ก็ไม่ใช่คู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันแล้วสิ
นั่นน่ะสิมุมหนึ่งก็คิดแบบนั้นนะฮะ

แต่คุณไม่ได้อยากจะเป็นคู่ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน
ใช่ไหม นะฮะ

ทำทีทำท่าจะคว้ามีดมาทำร้ายภรรยา
แต่ภรรยาไม่ได้แค่ทำทีทำท่าครับคว้าเลย
คว้าปั๊บอยู่ใกล้มือกว่าฟันฉับเข้าไป

พอเธอก่อเหตุดังนั้นเสร็จแล้วก็บอกลูกสาวโทรแจ้งตำรวจนะฮะ
เบื้องต้นนะครับตำรวจควบคุมตัวนางบุภาไปสอบสวน

เมื่อกี้น้องปุ้ยก็พูดถึงเรื่องของการใช้ชีวิตในครอบในครัวนะฮะ
ยังไงก็ต้องอยู่เลี้ยงดูกันไป
ใช่ นะเออนะฮะ